ล่าสุดนะฮะท่านผู้ชมครับช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เอง
มีการเผยแพร่คลิปของเสียแป้งนาโนต
เสียแป้งนักโทษชายที่หลบหนีคดีอยู่เนี่ยนะฮะ
คลิปบอกต้องการทวงความเป็นธรรมให้กับตัวเอง

ค่ะก่อนที่จะไปฟังเสียงคลิปนี้แบบเต็มอันดับแรก
ดูก่อนไหมคะดู สภาพของเสียแป้งใช้คำนี้ได้ไหม

ก็ดูเหมือนที่ผ่านมาก็อยู่แบบสบายดี
อ่าดูไม่ได้แบบโอ้โหโซมแบบ
อ่าไม่ได้โทรมแบบนั้นใช่ค่ะ
ขวามือนั่นคือภาพสมัยที่เขายังอยู่ในพัทธลุงแล้วก็
เป็นเหมือนกับถ่ายภาพเพื่อจะเตรียมลงเลือกตั้งอบจอะไรพวกนี้นะฮะ
ภาพการหาเสียงเลือกตั้งมันก็แต่งภาพได้ไงพี่อุ๋
ทำให้ดูแบบเออหน้าใสแบบอะไรแบบนี้
เพราะในคลิปเนี่ยคนจะเอ๊ะตกลงใช่เสียแป้งตัวจริงไหม

ถ้าดูจากถ้าไม่นับเรื่องหนวด
ใบหูจมูกคิ้วตา

แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตคลิปนี้ค่ะ
คือเสียแป้งบอก ลงมาจากเขาบรรทัศน์แล้วใช่ไหมคะ แล้วมีอืม

ไอ้ ลวดหนามไอ้ตรงนี้มันคืออะไร

จริงนะมีคุณผู้ชมส่งคอมเมนต์มาแบบนี้นะ

หลังหนีมาจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะฮะ ความยาวสี่นาทีสามสิบหกวินาทีให้ฟังหมดเลยครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ได้รับความเป็นธรรม ผมทำหนังสือถึงกระทรวงยุติธรรม ไปไล่ฉบับกับมากมายเหลือเกินแต่ก็ไม่เคยได้มีการตอบรับ ผมตามว่าคดีผมที่ให้กำลัง

รับการประกันตัว พี่น้องเล่ว่าความยุติธรรมยังไม่
อายการบอย หรืออายการ
และ ดาบตำรวจ

และดับอ่าแล้วจ้าที่เบรก
ก็ได้รับการประกันตัวจากการตั้งไม่ไม่ฟ้องครับ ตั้งที่เดียวเป็นผู้วางเป็น วันนี้ผมยอมรับความจริงกับพี่น้อง

วันนั้นอัยการบอยเป็นคนตู้มาจ่ายตัวรับประดาตัวหาผม
ให้ผมไปช่วยว่า ล้านเขา ตุกปลนเออตุกอ่าอุ้ม
แต่ผมไปผมเลยแล้วว่านึกในใจว่าน่าเป็นตำรวจว่าได้ไม่แจ้งตำรวจ
ก็ว่าจะแจ้งเลยเรียบร้อยแล้ว
แต่จริงๆก็ไม่ได้แจ้งครับก็รู้ว่ามาอุ้มเรื่องยาเสพติด
เป็นโจรแน่นอนให้ผมไป
คือแค้นเลยแค้นหลายผมไปกับจนผมไป
ไปถึงเจอกับตำรวจกับทีนี้
การพุ่ง พุ่มพุ่มไปกับไอ้การบอย อืม

พอนี่มาพลิกเลยผมว่าผมเรื่องยาเสพติด
ผมไม่เคยโต้คดียาเสพติดแม้แต่สักคดีเดียวครับ
และไม่เคยเกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติด ตั้ง
ตั้มมารู้จักไหมเคยกินเหล้าไหมก็พวกยายาเสพติดกับ
ผมกิน ผมรู้จัก
แต่ผมไม่เคยขายครับ ไม่เคยกล้า
ระยะที่ตีว่าพบตีว่า
ตำรวจขึ้นมาจุดประทะครับ ยาเสพติดก็เกี้ยวไม่ใช่ของผมครับ อืม

แต่ตำรวจนั้นไม่ได้ไปจับผมในวันนั้นนะ

ผมนับได้ พี่น้องเจ้าเต้ยนึกเล่เต้าว่า
ตำรวจเป็นแบบนี้
แล้ว แต่ผมไม่กล้าครับตามเลขคนเดียววิ่งได้เลยครับ
ตีนผม ผมตื้อแล้วผมยิง ตายเลยครับวันนั้นแต่ผมไม่ยิง
เพราะผมเพราะผมไม่ได้เป็นศัตรูกับเขาเขาก็มีลูกมีมีเมีย
มีครอบครอบครัว ตามเขาเลยได้เลยครับคนที่ยบลังต้นไม้
จะวิ่งผมนะครับ ที่ผมอยากให้พี่น้องชาวไทยทราบวันนี้ว่า
กระทรวงยุติธรรม ความเป็นธรรมไม่มีอยู่จริง
ถ้ามีอยู่จริง ช่วยเอาอัยการบอย
จ้า จ้า ประธานบอกว่า ไปดำเนินคดีแล้วผม
จะกลับไปมอบตัวทันทีเลยครับ ได้ไปอยู่กันในนู้น
ผมก็ได้ไปมอบตัว ดำเนินการตามกฎหมาย
ก็ให้พี่น้องชาวไทยได้ หลับทราบกันว่าเนี่ยกฎหมายไทย
ตันตัดสินเลยครับ แกก็มาดำเนินการตามกฎหมายแล้ว
อย่าไปพูดตึงเอาแต่เรื่องผมพอครับพี่น้อง

นี่เป็นคลิปที่เสียแป้งนาโนตเนี่ยไม่รู้ว่าเขาส่งมาให้ใครเป็นคนแรกนะ
เดี๋ยวตำรวจก็คงต้องขยายผลต่อแล้วก็มีการเนี่ยเผยแพร่กันออกมา
รวมทั้งส่งมาถึงสื่อมวลชนด้วยนะครับ
เนื้อหาใจความแน่นอนว่าเขาไม่ได้อยู่บนเขาบรรทัศน์แล้ว
ตามที่เขาบอกนะเขาก็อ้างถึงเรื่องที่ว่าเขาไม่ได้รับความยุติธรรม

ใช่ค่ะคือประเด็นหลักสำคัญของเขาก็คือ
เขาไม่ได้มอบตัวเหมือนที่มีกระแสข่าวก่อนหน้านี้ ใช่ไหมคะตัว ผมไม่ได้รับความเป็นธรรม

เขาไม่ได้รับความเป็นธรรมพูดชื่ออายการ
พูดชื่อตำรวจสองสำนายพูดชื่อพักพวก
กลุ่มนี้เขาบอกเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม

แล้วกลุ่มนี้เป็นคนวางแผนอายการสั่งไม่ฟ้อง
แล้วก็เล่าถึงเหตุการณ์วันที่
คือตำรวจเนี่ยไปเจอเขาแล้วมีการยิงประทะบนเขาบรรทัศน์จริง

นี่นะแล้วบอกถ้าจะมอบตัวเนี่ย
ต้องไป นำตัว อายการที่ เขาเอ่ยชื่อนะ พี่น้อง เล่บอกว่าเป็นเจ้าทางไม้
อันนี้ในคลิปที่เสียแป้งอ้างแล้วก็เอ่ยชื่อนะ

บอกว่าต้องไปเอามาดำเนินการดำเนินคดี
โอ้โหงั้นหมายความว่าตัวเสียแป้ง
พูดถึงอายการพูดถึงตำรวจตั้งหลายนายนะ
พาดพิงไปแบบนี้นะแล้วก็บอกว่า

จดหมายไปที่กระทรวงยุติธรรม
หลายต่อหลายครั้งไม่มีการตอบรับกลับมา
แล้วเขาก็บอกเลยว่าไอ้จุดไฮไลท์ที่พี่อุ๋ยพูดไป
ที่เสียแป้งเล่าจุดปะทะกันกับเจ้าหน้าที่

เสียแป้งใช้คำว่าตำรวจขึ้นมาบนเขา

แต่ตำรวจตั้งใจมายิงตั้งใจมาฆ่า
ผมไม่ได้ยิงสวนกลับเลยเพราะเห็นใจเจ้าหน้าที่

แต่อีกมุมหนึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรม

เดี๋ยวต้องรอการชี้แจงหรือว่าอะไรอีกครั้งหนึ่งด้วย
แต่ว่าหลายท่านก็ส่งข้อความเข้ามา
แล้วก็บอกเอ๊ะดูจากข้างหลังเนี่ยมันเหมือนปาล์มมาเล
ใช่มิวว่าคือฉากหลังเป็นจุดน่าสังเกตเหมือนกันนะคะ
ว่าเขาอยู่ตรงไหนกันแน่ นี่

เราก็ไม่รู้เรื่องต้นไม้อะไรอย่างนี้นะคะ
แต่มันก็น่าแปลกเอามีรั้วหลวดน้ำมีปาล์มมีอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าตอนนี้ผบตรก็ทราบข่าวแล้วก็เห็นคลิปแล้ว เดี๋ยวรอฟังจากทางตำรวจด้วย ค่ะ